ไปดูที่นครนายกกันหน่อยนะคะอย่างที่เกริ่นเอาไว้ค่ะ
พบหญิงสาวคนหนึ่งอายุประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปี
แล้วก็บาดเจ็บสาหัสแบบหน้าผากเปิดนะคะคุณผู้ชม
เดินอยู่ริมถนนแล้วเธอก็หมดแรงล้มลงไปแบบนี้ค่ะ
ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นกับเธอนะคะ
นี่เป็นภาพที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยดงละคร
เขาได้รับแจ้งนะคะจากผู้ที่ใช้เส้นทางนครนายกบ้านสร้าง
ตรงแถวแถวหน้าร้านขายวัสดุก่อสร้างของตำบลท่าช้างค่ะ
เขาส่งมาแล้วบอกว่าเนี่ยพบผู้หญิงคนนี้ค่ะ
เสื้อกางเกงดำนะคะเดินหมดแรงอยู่ริมถนน
แต่หน้าเธอเนี่ยโอ้โหเลือดเต็มเลย
คาดว่าเลือดน่าจะออกเยอะมากเลยล่ะนะคะ
แล้วก็หมดแรงล้มอยู่ริมถนนแบบนี้ค่ะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยบอกว่าตอนมาเจอเนี่ย
เห็นแผลฉีกขาดที่ศีรษะแล้วคางหลายจุดเลยค่ะ
ถามว่าเกิดอะไรขึ้นคนเจ็บก็ไม่สามารถให้การได้นะคะ
ก็เลยต้องประถมพยาบาลก่อนแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลก่อน
คือตอนที่ชาวบ้านไปเจอเนี่ยเขาบอกว่าเขาพบรถมอเตอร์ไซค
ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นของผู้หญิงคนนี้แหละ
อยู่ห่างจากจุดที่พบเธอเนี่ยเกือบหนึ่งกิโล
ช่วงแรกที่ไปเจอเนี่ยเธอก็พูดจาวกวน
คือพอจะจับใจความได้ว่าจะกลับบ้านที่อยู่แถวจปรคือรู้แค่นี้เองนอกนั้นจับใจ
ทีนี้เขาก็เลยไปติดต่อที่ร้านวัสดุก่อสร้างตรงจุดเกิดเหตุนั่นแหละ
มีกล้องวงจรปิดไหมเอามาดูว่าเกิดอะไรขึ้น
ก็พบว่าตอนประมาณตีสามกับอีกสิบสองนาทีเนี่ยค่ะ
สุนัขที่เลี้ยงไว้เนี่ยมันวิ่งไปที่ประตูหน้าร้านแล้วก็เห่า
เห่าเขาก็เลยคาดว่าช่วงนั้นเนี่ยน่าจะเป็นช่วงที่เกิดอะไรขึ้น
กับคนที่นอนบาดเจ็บอยู่ตอนนี้คือผู้หญิงคนนี้
หรืออาจจะเป็นช่วงที่เขาเดินผ่าน

คาดว่าน่าจะโดนทำร้ายร่างกายมา
ต้นเราคุยกับเขาเขาให้การอะไรได้ไหม ไม่รู้เรื่องเนื่องจากเนื่องจากบาดแผลใหญ่ไม่ไม่ให้การอะไรเลยสับสน
ก็ยังไม่ได้พูดคุยกับเขาว่าเขาเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมา

แล้วอีกสักพักอีกสักพักก็มีคนมาแจ้งว่าเจอรถมอไซค์อยู่ฝั่ง

ก็เลยให้ลูกน้องออกมาตรวจสอบอีกทีว่า
ตอนนั้นจากรถเนี่ยรถกับตัวตัวที่ผู้เกิดเหตุที่เราเจอ

เขาก็ไม่ยังยังให้การ บอกไม่ ไม่บอกไม่ไม่เรียกหาใครเลย
ใครถามอะไรก็ไม่พูดเดินเดินหาแต่ถามว่าอ่า
ทางกลับบ้านจอปล ว่าจอปลไปทางไหน

คือมันช่วงเวลาประมาณตีสามอะ
รถมันอยู่ห่างจากตัวเธอประมาณหนึ่งกิโล
เดินมาเรื่อยแล้วมันหมดแรงตรงนี้
ด้วยแบบสภาพที่สาหัสหน้าผากมีแต่เลือดผิว
หนังเปิดขึ้นมาแล้วเลือดโชคเลย
แล้วก็เสียเลือดมากจนล้มฟุบลงไปแบบนี้

พอเป็นข่าวออกไปเนี่ยมีผู้ชายคนนึง
แสดงตัวว่าเป็นแฟนของผู้หญิงคนนี้ค่ะ
ก็ทำให้เราได้รู้ว่าเธอชื่อนางสาวนิตยาพยุงวีระน้อยนะคะ
คือเขาบอกเขาเป็นแฟนกันแต่ไม่ได้อยู่ด้วยกัน
ผู้หญิงเนี่ยอยู่กับพ่อแม่แล้วหายออกไปตั้งแต่ห้าทุ่มเมื่อวานนี้
คาดว่าจะไปบ้านเพื่อนเนี่ยแล้วก็มาเห็นอยู่ในสภาพนี้ค่ะ
ตำรวจสพดงละครสพเมืองนครนายก
ตอนนี้กำลังตรวจสอบสาเหตุนะคะว่า
เกิดอะไรขึ้นกับผู้หญิงคนนี้
แล้วเกิดจุดไหนก่อนถึงมาพบว่าหมดแรงอยู่ตรงนี้นะคะ
พื้นที่ที่พบผู้บาดเจ็บนั้นเป็นพื้นที่รอยต่อระหว่างสอง สองโรงพักนี้
สองสพนี้ก็เลยต้องทำงานร่วมกันค่ะ